ตามกันต่อครับกับเรื่องของเสกโลโซนะครับนักร้องชื่อดัง
คดีความเนี่ยก็ตามกันมาทุกวันนะครับอย่างที่ทราบ
เรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรีธรรมราช
การขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
คดียาเสพติดอีกอันนี้ที่กรุงเทพสนคันนายาว
แต่ว่าเรื่องที่เป็นกรณีอยู่ณปัจจุบันก็คือ
การโพสต์เฟซบุ๊กของเสกโลโซกับภาพที่อยู่กับตำรวจ ค่ะโอ้โฮ โดนเด้งกันใหญ่เลยค่ะ ถึงขั้นมีใครหลายคนบอกว่าพี่เสกอย่าโพสต์เลยได้ไหมช่วงนี้ พอโพสต์แล้วมีปัญหาทุกที อ้อ
ก็มีอยู่สองที่เลยนะครับก็เอาที่แรกก่อนนะครับ
ที่สนคันนายาวเนี่ยหลังจากที่เสกโลโซได้รับประกันตัวจากศาล
ถูกดำเนินคดีที่สอนอคันนายาวแล้วเสกโลโซก็ไปโพสต์ภาพอยู่ภาพหนึ่ง
ก็คือภาพนี้ นั่งอยู่สี่คนยกนิ้วโป้งกันเนี่ยนะครับ
คือสองคนที่อยู่ด้านข้างเนี่ยคนหนึ่งเป็นอดีตตำรวจที่เคยพาเสกไปบำบัดยาเสพติดนะครับ
อีกคนนึงเป็นผู้บริหารแกรมมี่ดูแลเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของศิลปิน
แต่ว่าเสกกับคนที่นั่งใกล้เนี่ย ท่านนี้คือภูมิกับการสอนอคันนายาว
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชซึ่งก็เป็นสอนอที่บ้านพักของเสกอยู่ในพื้นที่
ไปบุกจับตรวจค้นขัดขวางปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไปพบเรื่องของสารเสพติดในปัสสาวะอะไรนี่พวกนี้
คดีนี้อยู่ที่สอนอคันนายาวพอมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นครับ
ก็เลยทำให้ถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากว่าเอ๊ะเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องดำเนินคดีเขา
แล้วเขาเป็นผู้ต้องหาไปถ่ายภาพร่วมกันแบบนี้ได้เหรอ
ชี้แจงว่าเออมันเป็นห้องสืบสวนแบบนี้นะผมก็แค่นั่งกันแบบนี้แบบนี้
ทางสนคันนายาวก็ชี้แจงบอกว่าก็เพียงแค่เป็นการถ่ายภาพร่วมกันยืนยันว่าเสกจะไม่ปฏิบัติตัวไม่ดีอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ทางตำรวจเนี่ยนะครับโดยกองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าได้รับรายงานจากผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง
ซึ่งกำกับดูแลพื้นที่สอนอคันนายาวบอกว่าเรื่องนี้นะครับ
ถือว่าภูมิกับการสอนอคันนายาวเนี่ย
ทำผิดกฎระเบียบปฏิบัติหน้าที่ขัดคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่พบตรออกไว้ก็ออกไว้หลายข้อหนึ่งในนั้นก็คือข้อ สองจุดสอง ระบุว่า
ห้ามจัดให้ยินยอมหรืออนุญาตให้บุคคลใดบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะอยู่ร่วมกับผู้ต้องหาและข้อ สองจุดสาม ระบุว่า
ห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงกิริยาอาการในลักษณะที่อาจทำให้บุคคลอื่นเข้าใจ
ทำนองว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัว
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีคำสั่งย้ายพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ภูมิกับการสอนอคณะยาวไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองนะฮะ
ซึ่งทางพบชนบอกว่าคำสั่งนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำคดีผิดพลาดอะไรนะ
แต่เป็นการลดกระแสสังคมที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการวางตัวไม่เหมาะสม
ที่ปรากฏออกมาเมื่อวานนะครับช่วงช่วงเย็นๆนะครับก็เห็นภาพแล้วนะครับผมก็ได้สั่งการไปที่กองบังคับการบกนสโดยท่านผู้การนะครับว่าให้รายงานชี้แจงมา ให้ทราบนะครับภายในวันนี้
วันนี้ทางผู้บังคับการได้รายงานมาแล้วนะครับว่าได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
แล้วก็ได้เรียกผู้กำกับนะครับมาประจำที่
ปตสนะครับ ในส่วนนี้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของการสืบสวน เอ่อต้องเข้า
ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับกรณีที่ภาพที่ปรากฏนี้นะครับ
ไม่ใช่เป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของคดีนะครับแต่เป็นเรื่องของวินัยนะครับ
การทำตัว ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับ
ตรงนี้นะครับเนื่องจากผบตรเนี่ยได้มีคำสั่งมานะครับ
ว่า การที่จะปรากฏหรือการถ่ายรูปกับผู้ต้องหาเนี่ยจะ
ต้องประพฤติตนยังไงนะครับตรงนี้ ไม่เกี่ยวกับคดีที่จะให้ความเป็นธรรม
ทีนี้มาดูในส่วนของตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็มีภาพปรากฏเหมือนกันปาร์ตี้กับเสกโลโซอย่างนี้ค่ะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจรีวันชัยเอกพรพิษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีคำสั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้
เชื่อว่าภายในสามวันจะมีข้อสรุปนะคะ
ว่าตำรวจทั้งสองนายที่เป็นภาพสีที่อยู่ในรูปนี้นะคะ
มีความผิดถึงขั้นต้องลงโทษทางวินัยหรือเปล่า เดี๋ยวขอสอบก่อน อ่า
แต่ระหว่างที่มีการสอบเนี่ยก็สั่งการให้
พันธุ์ตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อผู้กำกับสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
และพันตำรวจโทธีรพลพุ่มชัยสารวัตรป้องกันและปราบปรามตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็คือตำรวจทั้งสองนายที่อยู่ในภาพค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชไปก่อน
กว่าผลสอบจะออกมาอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะสอบสวนอย่างยุติธรรมแล้วก็ตรงไปตรงมา
เป็นภาพคืนวันที่สี่มกราคมวันที่เสกได้รับการประกันตัวจากศาลนครศรีธรรมราช ค่ะ
เขาก็ไปกินโค้งกินข้าวแล้วมีตำรวจสองนายไปถ่ายรูปในร้านกินข้าวด้วยกัน
ไปร่วมด้วย ทีนี้ก็ต้องไปถามที่ร้านล่ะ ถามเจ้าของร้านอะนะคะ ร้านมีชื่อว่าอีสานบ้านสวนจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมด้วย ใช่ ครับ ครับ
ว่าเขาไม่ได้นัดหมายกันเพื่อไปจัดปาร์ตี้ในคืนวันที่สี่มกราคม
ตามที่มีการวิจารณ์กันนะคะเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้นะคะ
คือเสกกับลูกชายไปกินข้าวที่ร้านตอนทุ่มกว่ากว่าครับ
เสกนั่งอยู่ที่โต๊ะริมคลองด้านในของร้าน
ทีนี้ทางตำรวจเขากำลังกินอาหารกันอยู่เหมือนกัน

คือตำรวจไปอยู่โต๊ะซุ้มที่แปด
แต่พอสักสองทุ่มกว่าเนี่ยค่ะก็มีการถ่ายรูปร่วมกัน

ก็เลยอะเจอกันร้านเดียวกันนั่งคนละโต๊ะ

ภูมิกับรังสรรค์สารวัตธีสจแทน

สังสรรค์ตามภาษาพี่น้องร้านอีสานบ้านสวน

ของตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
อีกท่านหนึ่งพันตำรวจโทษธีรพลเนี่ยเป็นสารวัตรปราบปรามสพเมืองนครศรีธรรมราช

แต่ว่าคดีของเสกอยู่ที่สพพรมคีรี
ทั้งสองคนก็บอกว่าเขาก็เขาตัดเพราะว่าเขาก็สวย
คือเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้รู้จักอะไรเลย
แต่ก็อยู่ที่คำพูดของเสกโลโซล่ะค่ะ
ที่ไปพิมพ์คำพูดโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ
แต่ว่าทางจังหวัดหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มองว่า
คือไม่เกี่ยวข้องกับคดีก็จริงแต่ว่าเสกเป็นผู้ต้องหาไง
ใช่เพราะว่ามีคำสั่งผบตรออกมาอยู่แล้ว
ว่าห้ามตำรวจไปถ่ายภาพร่วมกับผู้ต้องหา
ลักษณะเหมือนกับใกล้ชิดสนิทสนมกันอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
โดนย้ายหมดเลยนะครับทีนี้ในส่วนของเสกโลโซวันนี้ครับ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัววันนี้น้อยหน่อยครับคุณเขียนมาสอนสองครั้ง
นี้รัวเลยนะฮะวันนี้สองครั้งครับครั้งหนึ่งก็มีการแสดงข้อความว่า
คนเป็นห่วงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะ รักนะแต่ไม่แสดงออก
อีกข้อความหนึ่งก็ขอบคุณทุกกำลังใจฉันสบายดีอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็มีคนมาโพสต์ให้กำลังใจเสกโลโซเยอะแยะนะครับ
บางคนก็บอกให้พักผ่อนเถอะเฮียโลกโซเชียลก็เหมือนดาบสองคมอะไรแบบนี้นะครับ

คราวหลังอย่าโพสต์รูปคู่กับใครเลยนะจะได้ไม่เกิดเรื่องอีก
ทีหลังคงไม่มีใครกล้าถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วละมั้ง

แฟนคลับนอกจากแฟนคลับแฟนเพลงอะไรอย่างนี้นะ